สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย
ประเด็นที่ค้างคาใจ ผมเชื่อเลยกันครับว่าพี่สื่อมวลชนคงเห็นภาพที่มีผู้หญิงนะครับ เดินออกจากผับ และเดินนำตัวกลุ่มผู้ต้องหาไป แล้วก็ออกจากผับไปและเดินไปถึงรถ
ถามว่าโดยวิญญูชนถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไป กล้าเดินตามกลุ่มวัยรุ่น สี่ห้า คนไปที่รถได้หรือไม่ครับ
หลายคนสงสัยว่าเอ็น้องมีหุ้นหรือเปล่า ปรากฏว่าได้พลเมืองดีครับ นี่ครับพี่ครับ หลักฐาน

ดังนั้นที่บอกว่าล้อเล่นคงไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้วครับ
แล้วก็ญาติเนี่ยที่เขาข้างคาใจมากก็คือ
เขาไปขอความร่วมมือตำรวจในพื้นที่

แต่ปรากฏว่าผู้ต้องสงสัยที่เคยมาแถลงข่าว

ขออย่างเดียวความยุติธรรมครับ

ครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตามคดีนี้กันต่อนะคะ
คดีนี้หลังจากที่มาคุยกับเราสองครั้ง
เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย

ก็อย่างที่บอกไว้ค่ะว่าจะไปร้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็จะเข้าพบคุณหญิงหมอพรทิพย์ด้วยนะคะ
เพื่อที่จะปรึกษาว่า
เมื่อได้ภาพของผู้ตายมาแล้วในที่เกิดเหตุ
การชนะสูตรการตั้งข้อสังเกต
พยานหลักฐานทุกอย่างเนี่ยควรจะเพิ่มประเด็นไหน

แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวของน้องกิ๊บนะคะผู้
ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็กลับไปที่จังหวัดบ้านเกิด
เพื่อที่จะไปหาข้อมูลไปขอข้อมูลเพิ่ม
ที่คาราคาซังกันอยู่ก็คือว่าผู้หญิงสองสามคน
อันนี้บางคนอาจจะยังคาใจอยู่นะคะ
ว่าตกลงไม่เกี่ยวเลยจริงหรือ

คำถามนักข่าวแล้วด้วยตัวเองก็ตาม
เหนือจากนี้นะคะเรื่องของผู้ต้องหา
ไม่เป็นคนมีอิทธิพลเลยจริงหรือ
เป็นแค่ลูกหลานเกษตรกรเท่านั้นจริง ๆ หรือนะคะ นอกเหนือจากนี้เงินในบัญชี หนึ่ง ล้านที่ถือว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่ที่ณวันที่คุยกัน
กับเราเมื่อปลายสัปดาห์ตำรวจยังไม่ได้บัญชีที่ว่านี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตไปหลายแบบค่ะเช่น เขาอาจจะหาเงินได้แล้วก็แค่ไม่ได้ไปอัพบัญชี
พอไปอัพทีเดียวมันก็เลยขึ้นมาเป็นหลักล้าน
แต่ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมได้อ่านไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ก็ช่วยกันช่วยกันตีแผ่ว่ามันตั้งข้อสังเกตอะไรได้บ้าง
ก็จะเห็นได้ว่าสุดท้ายแล้วถ้าจะพิสูจน์กัน

คือว่าตกลงแล้วเข้าแบบสม่ำเสมอ
แล้วก็มาเป็นก้อนเดียวเพียงเพราะว่าไม่ได้อัพบัญชีเท่านั้น

แล้วก็เรื่องของจุดทศนิยมมันเป็นรหัสอะไรไหม
หรือแม้กระทั่งการโอนเข้ามาแล้วออกวันเดียวกัน

ทนายสงการค่ะในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมนะคะ
บอกว่าผมมีทั้งหมดสิบเก้าประเด็นที่ยังสงสัย
บางส่วนเราคุยกันไปแล้วแต่ยังสงสัยอยู่นะคะ
วันนี้จะคุยกันแล้วต่อสาย
ญาติญาติที่ไปที่จังหวัดบ้านเกิดน้องเนี่ยมีอะไรคืบหน้าบ้าง
และที่สำคัญก็นัดคุณหญิงพรทิพย์ไว้ด้วยนะคะว่า
ถ้าดูจากภาพในที่เกิดเหตุ

หรือควรจะระวังประเด็นไหนถ้ายังเดินคดีนี้ต่อ
วันนี้คุยกับทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ในสตูดิโอเรานะคะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ คือวันนี้มาในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศ
ด้านกระบวนการยุติธรรม เราเห็นว่าในคดีนี้ ประชาชน ควรจะเข้าถึงในกระบวน

สิ่งที่มันค้างคาใจอะไรต่าง
ไม่ใช่พอเขาไปร้องไปว่าเขา
มาทำไมไม่พอใจอีกเหรอ
มันเจ็บปวดนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น

พระท่านนายกรัฐมนตรีที่ผมเคารพนะครับ

สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปอีกมิติหนึ่ง

โรงพักในพื้นที่ทางจังหวัดทำดีแล้ว
เราอยากให้ทางกองปราบปรามเข้าไปสนับสนุนการทำงาน
บางทีต้องบอกคุณจอมขวัญตรงนี้นะครับว่า
บางทีเราเกรงว่าจะไปรูปหน้าปัดจมูก
ทนายสงการพูดมาตั้งแต่วันแรกเลย
ที่มารับฟังพร้อมกับเราเนี่ยนะคะ
เอาอย่างนี้ก่อนเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้ว
ฉันลองตั้งข้อสังเกต สิ่งที่เราสงสัยโดยเฉพาะ
เลขบัญชีมันมีอยู่ฉบับหนึ่งนะคะ
ที่เป็นหลักล้านแล้วก็ออกเลย
เรียนลองถามแย้งไปแล้วเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วว่า
สมมุติว่าถ้ามันไม่ได้มันสามารถอธิบายได้
มันสามารถอธิบายได้ ก็ยังไม่ได้แปลว่าจบถูกไหมคะ
คือหมายถึงที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ทางญาติต้องการ

แต่คนนี้ไม่แน่ใจว่าทางธนาคารต้องรอให้ร้อง
เป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายซะก่อนหรือเปล่า
มันใช้เวลายุ่งยากแต่ถ้าตำรวจขอปุ๊บได้เลย
สมมุติว่าตัวผู้ตายรายได้เดือนละหมื่น
สมมุตินะครับ ปีหนึ่งแสนสอง
สองปีสองแสนสี่รวมยังไงกลับไปกลับมามันก็ไม่ถึงล้าน
แต่ทีนี้ก็มีคนพยายามจะแย้งนะคะว่าจริงแล้ว
เขาอาจจะทำงานคู่ขนานอย่างที่ฉันพยายามจะแย้งญาติเขาว่าเขาอาจจะทำงานจะขายของออนไลน์หรือใดก็แล้วแต่แล้วเขาไม่ต้องบอกครอบครัวก็ได้นะ
เป็นไรฮะคือสิ่งเนี้ย เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราจะกำลังนำเรียนณจุดนี้ให้ประเขาอาจจะได้มากกว่าแค่เดือนละหมื่นกว่านะ
ชนทั่วประเทศได้รับทราบ คือมันสิ่งที่ค้างคาใจว่าอะไรคือมูลเหตุ
ที่เราจะมาบอกกล่าวและให้ตำ
รวจไปสืบสวนสอบสวน เราไม่เคยตำหนิว่าตำรวจโรงพักมะ

เราไม่เคยตำหนิว่าทางจังหวัดไม่ดี

ผู้หญิงแต่ละคนที่อยู่ในข่าวตั้งแต่วันแรก

แล้วก็ให้แถลงข่าว

จริงเหมือนจบไปแล้วทนายสงการก็ยังสงสัยอยู่ คืออย่างนี้ครับ

ไอ้ส่วนไหนที่ท่านอยากจะแถลงก็ว่าไป
แต่สิ่งที่ญาติเขาได้จากบุคคลที่มันเกี่ยวข้องที่บอกว่าไม่เกี่ยว
แต่มันมีข้อมูลภาพอยู่ในสำนวนหมดเลย อืม

ไปคอมเมนต์ไปโพสต์อะไรต่าง

งั้นเอาใหม่เดี๋ยวฉันลองแย้งทนายสงการแบบนี้นะคะ
มันมีน้ำหนักมากขนาดธนายสงการเชื่อแล้วยังต้องไปต่อเหรอ?

แล้วก็ต้องเลขสิบสามหลักในการเปิดบัญชี

มันเกี่ยวข้องไหมไม่เกี่ยวจริงหรือวินยูชนถามเนี่ยฮะ

คุณเห็นผู้ชายห้อยอุ้มผู้หญิงต่องแต่ง
แต่คุณกล้าเดินไปตัวตัวไปส่งไหมล่ะที่รถอะมืด

ทีนี้ก่อนที่ที่ฉันจะให้ไปฟังการทำงานของตำรวจนะคะ
นายสงการทราบแล้วช่วงวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ว่าตำรวจท่านก็ลงไปพื้นที่เหมือนกัน
นะคะก็ดูไม่มีอะไรนะ

คือสิ่งที่เขากำลังไปบอกที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

สิ่งที่ค้างคาใจจริง ๆ แล้ว สิบเก้า ข้อเนี่ยค่ะ
คุณรับมาคุณไปทำมันก็จบไม่ใช่คุณมาตั้งแง่
ถูกไหมฮะถามพี่น้องประชาชนที่ดูรายการคุณจอมขวัญดูซิว่า

ลูกเขาตายทั้งคนไม่ใช่หมาใช่แมว

ลงพื้นที่แล้วก็ไปถามไปดู

เดี๋ยวลองฟังพร้อมกันแล้วเดี๋ยวกลับมาที่ทนายสงการนะคะว่า
ทำไมยังสงสัยอยู่อะสักครู่ค่ะ
แล้วก็เงินที่อยู่ในธนาคารที่สงสัยว่ามีเป็นล้านบาทนั้นในข้อเท็จจริงก็ไม่ใช่
เป็นแต่เพียงว่ามีเหลืออยู่สองบาท ที่ว่ามีเป็นล้านบาทก็คือว่ารวมสองปีแล้วมีเงินเข้า
ล้านกว่าบาทมีเงินถอนล้านกว่าบาทรวมกันครั้งละหมื่นสองหมื่นเนี่ย
ในสองปีรวมกันแล้วเนี่ยมันก็เป็นยอดรวมเป็นเพียงยอดรวม
ดังนั้นในข้อที่จริงไม่มีเงินในบัญชีครับแล้วก็ไม่มีเงินให้ประทุษร้ายด้วยครับ
ประการที่สองเกี่ยวข้องกับการเป็นนักค้ายาเสพติดหรือผู้ค้ายาเสพติดหรือไม่
ก็ขอเรียนนะครับว่าผู้ตายเป็นบุคคลที่มีความประพฤติเรียบร้อย มีความประพฤติดี
ไม่มีการไม่มีประวัติเคยทำธุรกิจสีเทาหรือธุรกิจผิดกฎหมาย และผู้ตายไม่ได้คบค้าสมาคมกับใครก็ตามที่ทำธุรกิจสีเทาหรือธุรกิจผิดกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นนักค้ายาเสพติดหรือนักธุรกิจปล่อยกู้นอกระบบก็ตาม ผู้ตายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและผู้ตายไม่ได้ทำธุรกิจนั้น
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการค้ายาเสพติดก็ตัดไปนะครับ ผู้ตายถูกมอมเหล้า หรือไม่
ประเด็นนี้ก็น่าจะตัดไปเลยเพราะผู้ตายจากการสอบถามพยานที่อยู่ทั้งหมดผู้ตายไม่ได้ถูกมอมเหล้า
เพราะผู้ตายดื่มเหล้ามาก่อนแล้วจากสถาน ร้านอาหารกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่มาด้วยกัน
สาเหตุของการน็อกหมดสติเกิดจากอะไร ตรงนี้เรายังเป็นสิ่งที่ต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่อ
ซึ่งผู้ที่ให้คำตอบก็คือ ผลการชันสูตรพลิกศพของแพทย์ครับ
มีใครมอมยากระตุ้นทางเพศหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ของแพทย์ครับ
สาเหตุเนื่องมาจากยาที่รับประทานอยู่ที่เราพบเป็นของกลางหรือไม่
อันนี้แพทย์ผู้ชันสูตรพลิกศพก็จะเป็นคนให้คำตอบครับ และประเด็นสุดท้าย
สาเหตุที่มีการพาไป ข่มขืนกระทำชำเราในลักษณะของการโทรมหญิงนั้น มีการเกิดขึ้นแน่ นะครับ
แล้วก็มาจากเหตุจูงใจใดก็อยู่ระหว่างตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ครับ
คือจริงๆแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต่อนิดนึงนะครับ ท่านวิรชัยเนี่ยผมด้วยความเคารพท่านอยู่แล้ว นี่นี่มันเป็นแกนเรื่องหมดเลยนะคะ ที่ท่าน ตอบอะ ค่ะ
แต่คนนี้อยากจะเรียนเรียนท่านด้วยความรักเคารพว่าสิ่งที่สิบเก้าข้อที่เขาตั้งคำถามไปยื่นนั้นน่ะ
ญาติเขาจะได้รู้จะได้วิเคราะห์ได้ว่ามันเป็นอย่างไรเป็นมูลเหตุ แห่งการที่ถูกฆาตกรรมหรือไม่ ค่ะ
ประเด็นที่สองที่ญาติเขาร้องเข้ามาเนี่ยให้เช็คเบสสัญญาณมือถือมันจะได้ชัด
บุคคลผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหามีการติดต่อทางเบสสัญญาณมือถือหรือไม่มันจะได้ชัด
อันที่สาม เราได้นำภาพตัวของน้องกิฟเนี่ยนะครับที่ตายเนี่ย
เผอิญวันนั้นมีการประชุมคณะกรรมการปฏิรูป ให้ท่านชาญชาวชยานุกิจอดีต
ปลัดกระทรวงยุติธรรม ปัจจุบันเป็นผู้ตรวจราชการขออนุญาตเอ่ยนาม
ค่ะ ให้อาจารย์หมอคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ท่านดู ลิ้นจุกปาก
น้ำน้ำลายฟองฟอดออกมุมปากเลือดออกนั่นแสดงว่าตัวผู้ตาย
ปกติเลยครับ เดี๋ยวฟังจากอาจารย์หมอ คือวันนั้นต้องบอกว่า ค่ะ
ถ้าอาจารย์หมอเนี่ยให้คุณอุปการณ์มากมายเหลือเกิน
ให้ความรู้แก่สื่อมวลชนให้ความรู้แก่ ตัวญาติที่ได้ไปฟัง
เดี๋ยวที่ฉันกลับมาไล่เรียงคุณผู้ชมคือเดี๋ยวที่ฉันจะกลับมาไล่เรียง
ทนายสงการเนี่ยนะคะค่อนข้างละเอียดแต่เดี๋ยวตอนนี้เราขอคุยกับญาติก่อน
ตอนนี้เนี่ยคุณยายอยู่ในสายนะคะคุณยายแตงอ่อนคีรีค่ะ
คุณยายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณยายวันนี้เสียงที่ฉันแหบพอกับคุณยายเลยนะคะ
ยายได้พักแล้วนะจ้ะค่ะคุณยายตั้งเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่กลับไปเมื่อวานนี้วันนี้ไปเดินเรื่องอะไรมาบ้างคะ
วันนี้ไปที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีค่ะ
ค่ะแล้วไงต่อคุณยายไปคุยว่าไงบ้าง
ไปสอบถามคุณหมอค่ะ คุณหมอบอกว่า ผลผลชนสูตรเนื้อยังไม่ออกมา
แต่ถามคุณหมอว่าคุณหมอบอกมีการข่มขืนไหม
คุณหมอบอกมีการข่มขืนแน่ค่ะ
แต่ข่มขืนก่อนหลังตายหรือก่อนตายหรือหลังตายนั้น
ต้องไปถามหมอที่โรงพยาบาลมะขาม เพราะคุณหมอพระปกเกล้าไม่ได้ไป วันเกิดเหตุ

แล้วก็ได้โทรไปที่ผู้กำกับว่า
ภูมิกับได้ถามหมอโรงพยาบาลมะขามไหม

หมอโรงพยาบาลมะขามมาสอบ

คือวันนี้ที่ที่คุณยายได้มาเนี่ย
คือผลชนสูตรอย่างละเอียดยังไม่ออก

อ่ามีการข่มขืนแต่ก่อนหรือหลังเนี่ย

ตอบไม่ได้เพราะว่าหมอไม่ได้ไปที่เกิดเหตุวันแรก
แล้วแล้วคุณยายได้ไปถามต่อที่โรงพยาบาลมะขามยังคะ

ภูมิกับบอกว่าจะเรียกหมอมาสอบถาม
แล้วจะโทรมามาบอก
คือแสดงว่าตำรวจยังไม่ได้สอบหมอไว้ใช่ไหมคะ

แล้วตำรวจบอกไหมคุณยายว่าตำรวจให้คุณยายกลับไปถาม

อ่าไม่ได้บอกค่ะ
แต่เดี๋ยวคุณยายจะโทรไปถามอีกทีนึง

คุณยายพอกลับไปที่บ้านแล้วเนี่ยมีคนส่งข่าวไหม

หรือว่าใครก็แล้วแต่เขาเอาอะไรมาบอกมาเล่าบ้างไหมคะ

ไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีใครให้ข้อมูลส่งรูปส่งข้อความอะไรมาเลยเหรอคุณยาย
ไม่มีค่ะโทรศัพท์คุณยายมันไม่ใช่แบบนั่น

ค่ะคุณยายมีใครไปขอ
ไปขอรายการเดินบัญชีของธนาคารที่มีเงินล้านยังคะ
คุณยายคุณยายไปให้ธนาคารเขาดูเขาบอกว่า
มันเป็นการมันมันเป็นเงินอัปเดตค่ะ
อัปเดตหลายปีค่ะ
คุณยายทางเจ้าหน้าที่ธนาคารรู้ไหมว่าคุณยาย
เป็นเป็นยายของคดีนี้ค่ะ

ไปที่บ้านของเขารู้ค่ะ

เดี๋ยวนะคุณยายไปคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ไหนคะ

เขาทำงานธนาคารบัญชีนั้นของกิฟต์เหรอ

แล้วเขาบอกให้คุณยายไปขอรายการเดินบัญชีที่ละเอียดไหม

เขาบอกว่าเป็นเงินอัพอะ

เขาไม่แนะนำให้คุณยายไปขอรายละเอียดเหรอคะ?

บอกว่าถ้ามันเกิดจากการที่
น้องเนี่ยไม่เอาบัญชีไปอัพเนี่ยแล้วมันมาเป็นยอดเดียว

ว่าคุณยายสงสัยว่าน้องไม่น่าจะมีเงินสะสมขนาดนี้
ถามค่ะก็บอกว่า
ทางธนาคารก็อัพลงมา
แล้วก็เขาก็จะทันถอนออก

ว่าเนี่ยทางบ้านสงสัยว่าไม่น่าจะมีเงินสะสมมาขนาดนั้นในช่วงสองปี

เจ้าหน้าที่เขายืนยันแบบนั้น
คุณยายก็เลยไม่ได้ถามค่ะ

เขาไม่แนะนำให้ไปขอรายการเดินบัญชีละเอียดนะ

ค่ะแต่คุณยายเข้ากรุงเทพไปก่อนค่ะ

เพราะว่าคุณยายยังไม่เคยอยู่บ้าน

ยังไม่ได้บอกค่ะยังไม่ได้ไป

คุณยายตกลงเรื่องของบัญชีเนี่ย

เพราะว่าคุณยายอ่านหนังสือไม่ค่อยจะออก อ่า

ทีนี้คุณยายได้คุยกับญาติญาติไหมคะ
อย่างคุณน้าหรือว่าพี่ชายของกิฟต์เนี่ย
ว่าตกลงจะไปขอไหมจากธนาคาร

เพราะเดี๋ยวนัดคุณนัทธวุฒิคุยด้วยในรายการนะคะ
คุณยายนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ

คุณยายกับครอบครัวยังสงสัย

ก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะ

แล้วยังสงสัยว่ามีคนมากกว่าสี่คนที่ทำใช่ไหมคะ?

คือเท่ากับว่าครอบครัวยังสงสัยครบทุกประเด็นเลยถูกไหมคะ?

มีเคลียร์บ้างสงสัยตรงที่ว่า

ผู้หญิงที่ถือกระเป๋าเดินตามนั่นแหละอ่า

นาฬิกาหนึ่งเรือน มีเงินอยู่สามสองสามร้อย ค่ะ ค่ะ

มีแป้งหนึ่งตลับ แต่มันไม่แต่ในนั้นมันมีผัด

ค่ะเขาเปิดเขาเปิดประมูล

เผื่อเขาเก็บรายละเอียดได้บางส่วน

สักครู่ค่ะ มีอยู่ใน เอส ยี่สิบหก
คุณผู้ชมคะเราคุยกับสมาชิกสภาปฏิรูปประเทศนะคะ

คุณหมอเห็นคุยกับพี่สงการกับ

พอจะวาดเรื่องราวได้บางส่วนไหมคะ

สิ่งที่เราจะพอช่วยดูประเด็นให้เขาเนี่ย

นะคะปรากฏว่าเขาเนี่ยมีรูปถ่าย

ซึ่งมีมีรูปถ่ายแคบมากไม่มากนัก

มีข้อจำกัดอะไรไหมแล้วมีส่วนอะไรที่มันเป็น

สิ่งแรกเลยค่ะคือศพมันค่อนข้างสด

เมื่อไม่เน่าปุ๊บเนี่ยอะไรต่ออะไรมันต้องตอบได้เยอะมากเลย
เช่นเวลาตายตายนานเท่าไหร่ตายตรงนี้ไหม

อันที่สองก็คือสภาพการแต่งกาย

สภาพการแต่งกายเนี่ยมันเป็นกางเกงยีนฟิต

เราก็แปลกใจในข้อมูลที่ตามข่าวนะ
เราก็มองว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ก็ต้องไปนั่งวิเคราะห์ให้ดี
อันถัดมาค่ะก็คือมีบาดแผลมีอะไรไหม

ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็คือหลักฐานที่ปากนะคะ
ว่าลิ้นจุกปากกับมีฟองออกไหลไหลเต็มไปหมด
เราก็เลยตอบว่าแค่ข้อมูลส่วนแรกเนี่ย
ก็ทำให้สบายใจได้ว่ามันเป็นประเด็นที่จะชี้นำว่าเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
แต่ว่าประเด็นหลักเนี่ยก็คือไม่ทราบว่าใครไปตรวจที่เกิดเหตุ
เพราะว่าถ้าไม่ใช่หมอนิติเวชปุ๊บเนี่ยจะยาก
อันที่สองก็คือถามเขาว่าแล้วศพผ่าที่ไหน
ก็ผ่าที่หน่วยงานนิติเวศคือหมอนิติเวศของโรงพยาบาลพระปกเกล้า
เราก็อธิบายว่าศพสดเนี่ยผ่าโดยหมอนิติเวชทั่วไปเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา ให้รอ
แล้วก็ถามว่าคุณหมอเขาบอกว่าอะไรบ้างไหม

เพื่อที่จะให้เขา สามารถ วางได้ว่าวางประเด็นหรือวางใจ ว่าอ๋ออันนี้นะมีคำตอบ
อันนี้นะรออะไรประมาณนี้จากเดิมที่มันมืดแปดด้าน
ค่ะคุณหมอ หมอทำหน้าที่คือตรงนั้น

ควรจะไป ตามตรงไหน อันนี้คือคำแนะนำค่ะ ค่ะ

ว่าถ้ามีร่องรอยการข่มขืน

เนี่ยเกิดขึ้นก่อนหรือหลัง

คือโดยหลักทั่วไปมันเป็นหน้าที่ของแพทย์นิติเวช
แต่มันจะบอกได้มันก็ขึ้นอยู่กับหลายประเด็นค่ะ
ประเด็นแรกเลยคือสภาพศพ
นะคะแล้วก็ประเด็นที่สองคือสภาพของที่เกิดเหตุ
อะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็เครื่องมือความรู้ความสามารถ
โดยหลักเนี่ยยังไงแพทย์นิติเวชก็ดีกว่า
เรียกว่าดีที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับพนักงานสอบสวน

แพทย์นิติเวศเท่านั้นนะถ้าแพทย์ธรรมดาเนี่ยจะบอกไม่ได้ค่ะ
ค่ะการการแต่งกายที่บอกกางเกงฟิตแปลว่าอะไรเหรอคะ

มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ข้อมูลที่บอกว่ารุมโทรม
มันก็จะเป็นคำตอบว่าโทรมจนตายอะไรประมาณเนี้ย
แล้วในลักษณะพฤติกรรมศาสตร์มันจะบอกค่ะ นะคะ
ว่าคนร้ายเวลาข่มขืนจนเขาเสียชีวิตมันจะนุ่งแต่งตัวให้ไหม
ถ้าแต่งตัวเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไหมไอ้พวกนี้เป็นประเด็นทั้งหมดค่ะ
เป็นประเด็นที่จะต้องเอาทุกส่วนเนี่ย
สมมติบอกว่ามีใครจับมาใส่ให้เนี่ยก็จะต้องเอาไปดูที่ว่าทำได้ไหม
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยหมอไม่ไม่ได้ต้องการก้าวล่วงเข้าไปในเนื้อคดี
แต่เป็นการอธิบายให้ญาติว่าอะไรบ้างที่ญาติควรจะติดตามนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ต้องการให้สื่อถามเพื่อจะให้หมอตอบว่าคดีนี้จะเป็นอย่างนี้
แต่มันคือปัญหาในระบบงานกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยจริงค่ะ
ค่ะคุณหมอคะโดยปกติแล้ว
เอาเท่าที่สถิติที่คุณหมอเคยทำมาเนี่ยนะคะ
คือเมื่อเมื่อเกิดเหตุข่มขืนขึ้นแล้วการแต่งกายให้กับผู้ที่เป็นเหยื่อ
ไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือตายแล้วเนี่ย

มันจะชี้คดีไปทางใดทางหนึ่งอะค่ะ
นี่ไงคือไม่ว่าจะพูดอย่างไรเนี่ย
คุณก็ไม่สามารถจับประเด็นได้ว่าหมอไม่ต้องการลงไปตรงนั้น
เพราะว่าการพูดเนี่ยมันก็เข้าไปก้าวล่วงงานของเขาส่วนหนึ่งต่อ
อาจจะเป็นชี้ทางชี้ช่องอะไรก็ตาม
แต่ประมาณอย่างเงี้ย เพราะมันมันไม่ควรจะมาสืบกันทางโทรทัศน์อะ ค่ะ ส่วน
เราแค่เล่าให้ฟังเฉยว่าอะไรบ้างที่ญาติเขาควรจะรู้ค่ะ
อันนี้ต้องถามแพทย์หรือถามตำรวจคะ?
แพทย์ค่ะแพทย์เท่านั้นที่จะรู้เพราะมันเป็นเรื่องของคน
สภาพศพหรือหรือที่เห็นในข่าวอันนี้คือ
หมออธิบายแล้วเขาก็ตัดตอนเอาไปออกอธิบายให้ญาติฟัง
ว่าลิ้นจุกปากเนี่ยมันก็มีอยู่สามอย่าง
ไม่เน่าไม่เกิดจากเน่าก็เกิดจากอาการขาดอากาศ

ปรากฏว่าเน่าก็ไม่ใช่เพราะศพมันสด
การขาดอากาศจากรัดคอบีบคอแขวนคอก็ไม่มีแผลที่คอ
หมอที่ผ่าก็บอกกับญาติว่าไม่มีนี่คือตามคำบอก
มันก็เหลือหย่อนสุดท้ายไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะที่เราช่วย
ให้ญาติได้รู้เป็นประเด็นค่ะ
งั้นที่ฉันถามรวมที่คุณหมอบอกมาสามหัวข้อใหญ่

คือคำถามเหล่านี้เนี่ยจริงแล้วมันเป็นหน้าที่ของญาติ
ที่ต้องทวงถามหรือในสำนวน
ตำรวจจะคุยกับหมอนิติเวศ
แล้วก็จะจะแถลงรายละเอียดอยู่แล้วคะ
หลักการทำงานเรื่องนี้ที่มันควรจะเป็น

มันเขียนว่าให้แพทย์นิติเวชหรือแพทย์แพทย์
แพทย์แพทย์เพราะฉะนั้นในพื้นที่ไม่มีแพทย์นิติเวช
ไม่หมายถึงอำเภอนั้นเขาก็ไปเอาแพทย์ธรรมดา
ตรงนี้หมอกำลังพยายามจะพัฒนาระบบให้มัน

เมื่อถ้าได้แพทย์นิติเวชปุ๊บเนี่ย
พนักงานสอบสวนกับคุณหมอจะต้องคุยกัน

คุยกับคุณหมอคุณหมอสงสัยอะไร

แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นลักษณะรอผลชนสูตรศพ
มันก็เลยทำให้อาจจะมีบางอย่างไม่ครบถ้วน

สมมุติว่าออกมาแล้วแต่อาจจะยังไม่ได้ตอบทุกข้อสังเกตที่เราตั้งเอาไว้เนี่ย
ญาติก็มีสิทธิ์ที่จะทวงถามเพิ่มได้ใช่ไหมคะ
ในเรื่องสิทธิที่จะรับรู้ทวงถามเพิ่มเนี่ย

มันก็เลยทำให้เขาจะไปส่งศพไปตรวจที่อื่นซ้ำครั้งที่สอง

ไม่ใช่ไปขอผลอย่างเดียวนะไปคุยกับคุณหมอในข้อสง
หมดค่ะ อืมเข้าใจแล้วค่ะคุณหมอค่ะเข้าใจ
เลยว่าคุณหมอตอบต้องตอบได้ตามกรอบไม่งั้นจะเข้า
ลักษณะการก้าวล่วงแต่ว่าได้ประเด็นพอสมควรหลังจากนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้นึกออกเลย ใช่ค่ะค่ะ

คือตอนที่คุยกันไม่ใช่นอกรอบเขาเรียกคุย

ซึ่งคุณหมอบอกไหมคะว่าคือให้รอ

รอให้ตำรวจจบก่อนแล้ว

อย่างเช่นบางตัวที่สามารถรู้ผลได้เลย
เช่นผลการตรวจว่าแอลกอฮอล์
ว่าตัวผู้ตายมีแอลกอฮอล์หรือไม่

ดังนั้นเนี่ยคืออยากจะให้
แพทย์นิติเวชหรือผอโรงพยาบาล

นึกและเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ว่าถ้าเป็นญาติพี่น้องของท่านเนี่ย

ท่านจะรู้สึกอย่างไรเขาก็ต้องอยากรู้
เรียกเขามาคุยไม่ต้องแถลงข่าวก็ได้

ว่าเป็นแบบนี้นะผลคือแบบนี้นะแบบนี้นะ
เพราะตอนนี้เขารับได้แล้วแต่ที่เขารับไม่ได้ก็คือ

แล้วคุณไปว่าเขามันถูกหรือครับ

ลูกยังเล็กต้องกำพาแม่

เท่าที่คุยกับอาจารย์พรทิพย์เมื่อสักครู่นี้

คุณชี้แจงกับญาติเขาให้เข้าใจพอ

คุณผู้ชมได้รู้ว่ากรอบตอนนี้ที่สงสัย

ในวันเที่ยวผับอยู่ไหน

หนึ่งซึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่ของผู้ตาย

ที่มาปกป้องกันอะไรกัน

ถามว่าไอ้เรื่องที่เราให้ข้อมูลไปเนี่ย

และที่สำคัญที่เจ็บปวดที่สุด
ไปมองผู้เสียหายเป็นศัตรูได้ยังไง

ถ้าบอกว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ในพื้นที่
ก็เขายังเคลือบแคลงสงสัยในใจอยู่
เพราะตัวเขาจะเข้าไปถ่ายพื้นที่เกิดเหตุ

หนึ่งเอาถามวิญญวิญญูชน

เดินผ่านจุดมืดมืดไปที่รถนี่นะ

ตรวจสอบสิว่าผู้ต้องสงสัยทั้งหมดกับผู้ต้องหาเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า

ถูกครับเป็น สัญญาณมือ ถือสำคัญเลยนะครับมือถือ
และกระทั่งเบสสัญญาณมือถือของตัวผู้ต้องหา
ทั้งหมดที่มีการจับกลุ่มไปว่ามันเชื่อมโยงกับใครบ้าง
มันจะได้ชัดครับนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ย
ที่มีการโพสต์ที่บอกว่าขายกิฟต์นัดเย็บได้
คือมีผู้ชายโพสต์คำพูดที่เหมือนจะเกี่ยวเนื่อง

พูดถึงว่าข้อมูลที่เขาส่งมาเราให้ตรวจสอบ
เราไม่เคยบอกว่าเขาเป็นผู้ต้องหา

ญาติเขาเอามาให้เขาก็ส่งให้สำนักงานตรวจแห่งชาติ
ก็ไปตรวจสอบ แต่มันมีตัวหนึ่งน่าสนใจ
หลังจากโพสต์ตรงนี้แล้วโพสต์ลักษณะว่ามีคนเขารู้จัก
คนในเรือนจำเยอะแยะบอกไม่ต้องห่วง
มันมีโพสต์มันสนับสนุนกัน

แล้วก็บอกว่าอันถัดมาเรื่องคำว่า

โดนถอนหุ้นมันมีที่เขาเม้นอยู่
พูดล้อเล่นกัน

ไม่ได้จริงจังเป็นประเด็นเกี่ยวกับข่าวหรือเปล่าคะ

ว่าคนที่จะตายเขาคงไม่มาโพสต์ล้อเล่นหรอกครับ

ถึงบอกว่าให้ไปตรวจสอบ

มีลูกถึงสองคนกับสามีเดิม

สามีแฟนปัจจุบันนี้มีข้อมูลไหม

และที่ตอบมาเรื่องของกิ๊บถูกฮิ้ว

นายตำรวจศัลยบัตรนายตำรวจชั้นประทวน

ถ้าถามมันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ขึ้นเกิดได้ แต่ทำไมไม่ถาม ถัดมา

ถึงบอกว่าไปที่สตช.
เพื่ออะไรเอาศพน้องกิฟต์มาตรวจ
ชนสูตรเป็นคู่ขนานกับที่โรงพยาบาล

ก็พาไปเป็นคู่ขนานมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร

ให้มันให้มันสิ้นกระแสความซะ

เมื่อบัญชีจะรวมเป็นล้านได้เนี่ย
มันต้องมีรายการเดินบัญชีตลอดต่อเนื่องมา

เป็นพนักงานขายเครื่องสำอาง สมมติว่าหนึ่งหมื่นปีหนึ่งแสนสองสองปีสองแสนสี่ แล้วล้านมาจากไหนล่ะครับ แต่เอารายละเอียดมา เอา มาบอก ถูกเอามาให้เคลียร์เขามา อธิบายให้ญาติ เขาคุยส่วนตัวก็ได้ มัน อ่า อ่า แต่เอาแหละเรายัง ไม่รู้ว่าเขามีรายได้ทางอื่นหรือเปล่าประเด็นคือว่าไปขอ สเต รายเดือนบัญชี อ่า
จบครับ ส่วนอื่นๆทั่วไปผู้ต้องหามีการคัดค้านประ
กันแล้วเราก็ทราบแล้วรถยนต์คันก่อเหตุ

เขาบอกว่าตัวญาติเขาบอกว่ารถคันนี้
ใช้มานานแล้วมันป้ายแดงถูกต้องหรือ

รวมทั้งกรณีวัยรุ่น

มีการไปสอบอย่างที่มีการบอกโพสต์ขายกิฟต์

ถึงคนที่โพสต์ที่เกี่ยวข้องกับกิฟต์นะคะ
เรื่องผลชนสูตรที่เราไปตามต่อนะ

ก็น่าสิ่งที่เขาสงสัยเนี่ย
เขากำลังบอกให้ตำรวจให้เก็บละเอียดแล้ว
เชิญเขาไปคุยก็ได้ส่วนตัว ไม่จำเป็นต้องแถลงข่าว บอกว่าเนี่ยผล อ่า
กายน้องกิฟนะบริเวณอวัยวะพบคราบอสุจิคนนั้นคนนั้นคนนี้มีร่องรอยการข่มขืนบอกเขาก็ได้ไม่จำเป็นต้องแถลงข่าวคุยส่วนตัวก็ได้ญาติเขาได้รู้ว่าทำถึงขั้นไหนขั้นไหนขั้นไหน มันไม่จำเป็นเลยครับนะ

จากเอกสารมี สิบเก้า ประเด็นที่ว่าเนี่ยคือ

ร่มคือขอแค่อยากได้คำตอบ
ลายนิ้วมือแฝงหมดหรือยัง แม้กระทั่งตามตัวน้องกิ๊บเก็บหมดหรือยัง
ทำหรือไม่อย่างไร นอกจากนี้แล้วลองเอาโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหา ค่ะ
ผู้ต้องสงสัยเรามาตรวจสอบดูมีข้อมูลอย่างไร
โทรศัพท์ของทุกคนแม้แต่ของกิ๊บเองด้วยซ้ำ
ถูกต้องยึดไปแล้วไงครับแต่ต้องบอกสิครับว่า

เรียกมาคุยส่วนตัว คืออันนี้ทนายสงการกำลังจะบอกว่า
ทั้งหมดเกือบยี่สิบประเด็นเนี่ย เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนนั่นเลยฮะ

ปิดห้องคุยก็ได้ไม่จำเป็นต้องแถลงข่าว

ขอพักสักครู่ทนายสงการค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับพี่ชายเขา
ซึ่งพี่ชายของกิฟต์เนี่ยมีหลายเรื่องทีเดียวที่เขาน่ะคาใจ
คาใจมากกว่าคุณยายอีกนะพี่ชายเดี๋ยวสักครู่กลับมาคุยกับคุณนัทธวุฒิค่ะ
สนับสนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส
เราคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะคุณนัทธวุฒิหอยสังนะคะ
ซึ่งเป็นพี่ชายของกิฟต์นะคะคุณณัฐวุฒิสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ค่ะคุณนัทธวุฒิกลับบ้านไปแล้ววันนี้เป็นไงบ้างได้อะไรเพิ่มบ้างคะ
ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มก็แค่ไปถามเรื่องน้องเรื่องเรื่องที่นิติเวศนะครับ
ถามแค่นิดหน่อยว่าไปถึงไหนแล้ว
คุณหมอบอกไหมคุณนัทธวุฒิว่าผลชนสูตรจะออกมากี่วันหลังจากนี้คะ
ต้องรอเขาเขาบอกว่าประมาณครึ่งเดือนนะครับ
ครึ่งเดือนหลังจากนี้ใช่ไหมไม่ใช่ครึ่งเดือนนะตั้งแต่เกิดเหตุ อีกสิบห้าวันครับ

ซึ่งคุณหมอบอกไหมคะคือทางโรงพยาบาลบอกไหมว่าที่เราให้เรารอเนี่ยเขารอประเด็นไหนบ้าง

ก็หลายประเด็นนะทั้งเรื่องเรื่องยาว่าน้องโดนมอมยาไหม
ครับแล้วก็เรื่องมันหลายเรื่องนะครับ
ซึ่งผลเนี่ยให้มาถามที่โรงพยาบาลได้เลยหรือว่าให้ไปถามจากตำรวจ
ก็เดี๋ยวเขาจะส่งให้ตำรวจครับเวลาผลออกมาแล้วผมก็ไปหาที่ตำรวจไป
เขาบอกว่าไปดูก่อนได้แต่เขาจะหมอจะมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
คือเราไปดูที่โรงพยาบาลก่อนได้แต่โดยขั้นตอนเขาจะมอบให้ตำรวจ
แล้วจริงคุณนัทธวุฒิกับครอบครัวต้องไปถามที่ตำรวจใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ใช่ครับ แต่ไปถามก่อนได้ไม่มีปัญหา
ครับผม แต่ยังไงแต่ยังไงต้องถึงมือตำรวจโดยแพทย์มอบให้ครับ ค่ะ
คุณนัทธวุฒิประเด็นที่คุณนัทธวุฒิกับครอบครัวไปคุยกับคุณหมอ
บอกไหมว่าเราอยากรู้อะไรเพิ่มจากที่คุณหมอเขาจะทำนะคะ
ก็พอรู้คร่าวๆครับแต่ แต่รอผลออกมาดีกว่า มันจะชัวร์ฝ่ามันจะร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ฝ่า อ่าแล้ว ค่ะ
แล้วได้ไปคุยกับโรงพยาบาลไหมคะ
ว่าไปคุยกับคุณหญิงหมอพรทิพย์มาแล้วคุณหญิงหมอบอกว่า
ตั้งข้อสังเกตว่าครอบครัวน่าจะถามแบบนี้ถามเรื่องนี้
อย่างนี้ค่ะได้ไปคุยไหมคะ
นั้นผมผมไม่ได้ไปครับพอดียายก็ธนาเข้าไปผมไม่ได้ไป

แล้วคุณยายได้คุยกับหมอไหมว่ามันมีประเด็นอย่างนี้นะอยากได้คำตอบ
เขาก็คุยนะครับก็หมอเขาก็บอกแล้วว่าท่านเขาปลดเกษียณแล้วนะ
ก็ ก็ต้องรอผลจากจากนิติเวชที่ที่จันทบุรีครับ
ส่วนเรื่องส่วนเรื่องบัญชีธนาคารเนี่ยตกลงแล้วที่คุณยายไปคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร
คือเป็นคนรู้จักกันใช่ไหมคุณนัทธวุฒิ

แล้วเขาไม่แนะนำให้ไปขอ การรายการเดินบัญชีเหรอคะ?
ก็เขาให้ไปขอครับก็ตอนนี้ให้ทนายเขาจัดการอยู่ครับ
ขอได้ไหมคุณนัทธวุฒิคือหมายถึงว่าครอบครัวไปขอได้ไหม
หรือต้องเป็นตำรวจไปขอธนาคารเขาถึงจะให้คะ?

ก็ต้องรอครับทำไงได้พวกผมทำอะไรไม่ได้ครับ
เพราะว่ารอรอมามาเยอะแล้วก็ต้องรออีกหน่อยนะครับ

ว่าอาจจะเกิดจากการที่ไม่ได้เอาสมุดบัญชีไปอัปเดต
มันก็เลยรวบมาเป็นจำนวนเดียวเชื่อไหมคะ?
เชื่อครับเชื่อเชื่อแต่แต่เชื่อครับเชื่อ
แสดงว่าไม่สงสัยแล้วว่ากิฟต์เนี่ย
อาจจะหาเงินได้มากกว่าที่ที่บ้านรู้ใช่ไหม

มีข้อมูลอะไรเพิ่มคะก่อนหน้านี้ยังสงสัยอยู่เลยว่า
กิ๊บจะหาเงินได้ยังไงตั้ง เดือนละห้า หกหมื่นอะ ก็ ก็อย่างก็ในอย่างที่อย่างอย่างที่เขาบอกเนี่ยก็สมุดร้านมาทีเดียวก็ล้านฝ่าครับ ครับ ก็แรกๆก็ไปเริ่มรู้มามันก็เริ่มใช่แล้วล่ะ ค่ะ อ่าแล้วพอออกเลยรวดเดียวนี่อันนี้
สัยแล้ว ครับก็ไม่ก็ส่งให้เจ้าหน้าที่เขาไปแล้วเนาะเดี๋ยวให้เขาตรวจสอบดูว่ามันใช่อย่างที่ผมผมคิดป่ะ เดี๋ยวพอพูดอะไรพูดอะไรไปเดี๋ยวมันไม่ถูก ครับ เออเออเอาเอางี้เรียน
แค่ว่ายังสงสัยอยู่ไหม

ยังยังสงสัยอยู่ยังยังสงสัยอยู่ แต่ใจเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังก็ยังไม่เชื่อครับ ค่ะ
คุณนัทธวุฒิยังมียังมีอีกตั้งหลายประเด็นนะถ้าไล่เรียงจากทนายสงการเนี่ย
มันก็เกือบยี่สิบประเด็นนะคะแต่ว่ามันมันอาจจะเป็นกลุ่มประเด็นสักห้าหกประเด็นใหญ่เนี่ยนะคะ
คนที่คิดว่าร่วมลงมือคิดว่ามีมากกว่าสี่ยังคิดว่ามีมากกว่าสี่อยู่ไหมคะ
มีมีมีมีมีมากกว่าสี่ครับยังยืนยันคำเดิมยัง มีมากกว่าสี่ อ่าแล้ว
แล้วผู้หญิงสามคนเนี่ยที่เขาเคลียร์ตัวเองแล้วเนี่ยนะคะยังสงสัยเขาอยู่ไหมคะ
ก็ยายสงสัยไหมก็ก็เขายังอยู่ในคลิปอะเนาะก็เห็นกันอยู่อะ
ก็นะครับต้องให้ตำรวจเขาสอบใช่ตำรวจเขาสอบยังไงก็ตามนั้นนะครับ ครับ ค่ะ
ตอนนี้ครอบครัว ระแวงหวาดกลัวอะไรอยู่ไหม

พอกลับไปในพื้นที่เนี่ยกลัวอะไรอยู่ไหมคะ
ก็ไม่กลัวก็ใช้ชีวิตปกติครับก็ไม่ก็ไม่กลัวอะไร
เพราะว่าเราเป็นผู้เสียหายเราจะไปกลัวอะไรครับ

คุณนัทธวุฒิมีฝากอะไรเพิ่มเติมไหม?
ไม่มีนะ ยังอยู่ในกรอบเดิมนะคะ ค่ะคุณณัฐวุฒิขอบคุณ ไม่มีครับ ยังอยู่ในกรอบเดิมครับ
นะคะ ครับครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คืออย่างนิดหนึ่งฮะ

ชมดูภาพพร้อมกันผมบอกว่าคนร้าย

กฎหมายอุ้มผู้หญิงคนหนึ่งที่

ถึงบอกว่าใครกล้าทำแบบนี้ได้
ออกจากผับเวลาตีสองกว่า
แล้วถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัว
ถามว่าถ้าผมไม่ช่วยเนี่ยการเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศไม่ได้ช่วยอะไรเลย

เข้าใจค่ะดิฉันถามหน่อยคือถ้าฟังจากความสงสัยของครอบครัว
ยังมีเอาล่ะแต่อยู่ในกรอบเดิมทนายสงการมีแตกประเด็นเพียบเลย

คำถามคือพอฟังรองวิราชัยแบบนั้นเสร็จแล้ว

ถ้าตำรวจเอาไปใช้เป็นประโยชน์เนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นเลยนะฮะ
เป็นการชี้นำ ให้ตำรวจเนี่ยได้ไปสอบตามต่างๆ อ่า
และนอกจากนี้แล้วมีผู้ใหญ่หลายท่านที่ประสานเข้ามา
เขาบอกว่าทำไมไม่ไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ

มีผู้ใหญ่ประสานมาเรายังไม่บอกว่าเป็นใคร
แต่คราวนี้เรายังเชื่อมั่นตำรวจในพื้นที่
เชื่อมั่นในผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เชื่อมั่นในผู้ใหญ่ที่เราเคารพจะ เคลียร์ทุกประเด็นที่ข้อสงสัย คงจะไม่ต้องไปถึงที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ถ้าไปถึงกรมคดีสอบสวนคดีพิเศษที่อาศัยเมื่อไหร่แล้วปุ๊บเนี่ยผมว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกกัน อ่าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามกันต่อนะคะอย่างหนึ่งคืออย่างน้อยก็ครึ่งเดือนอะที่ ต้องรอผลชันสูตรอย่างละเอียดนะคะวันนี้ขอบคุณทนายสงกรานต์นะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะส่วนข่าวอื่นยังมีอีกหลายข่าวใหญ่ๆ ครับครับ ขอบพระคุณมากครับ

กับอรัชพรตีแสกหน้าและภาคภูมินิวส์โชว์ค่ะ